ทุกผู้ชมครับเรื่องที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปวิ่งออกกำลังกาย
ตอนค่ำที่สวนลุมนะฮะสวนลุมพินี
ปอดแห่งหนึ่งของคนกรุงเทพเนี่ยนะครับ
แล้วบอกว่าไปเจอกลุ่มชายรักชาย
เขาแอบไปใช้สถานที่ในการมีเพศสัมพันธ์กัน

คือไม่ได้ต้องการจะนำให้ท่านไปเห็นเรื่องไม่ดีไม่งามหรือว่าไปสนับสนุนไปขยายผลอะไรหรอก
แต่เราต้องการรู้ว่าเออตกลงแล้วถ้ามันมีแบบนี้จริงเนี่ย
มันน่ากลัวไหมมันเป็นอันตรายไหมมันควรจะจัดการแก้ไขปัญหาอะไรกันยังไง
ใช่ค่ะหลายคนก็บอกว่าโอ๊ยมันมีมานานมากแล้ว
โดยเฉพาะกลุ่มชายรักชายที่เราได้มีโอกาสไปคุยไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวก็เป็นตัวเขาอวัยวะเขา
จะไปมีเพศสัมพันธ์กันมันก็เรื่องของเขา

มันเป็นที่สาธารณะเขาไปออกกำลังกายกันนะครับ
เนี่ยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าในกลุ่มของชายรักชายตรงนี้
เขาคิดยังไงทำไมเขาถึงไปใช้สถานที่
แบบสวนสาธารณะแบบนี้ไม่ไปอยู่ในบ้านตัวเอง
คอนโดไม่ไปเปิดโรงแรมมาใช้สถานที่แบบนี้นะ
แล้วเดี๋ยวภาคส่วนอื่นเราตามให้ด้วยนะครับ
แต่ดูเรื่องของคนที่อยู่ในกลุ่มของชายรักชายก่อน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปเจอไปสอบไปถามนะครับ
สำหรับกลุ่มชายรักชายคือความจริงแล้วเท่าที่ทราบมาเนี่ย
เขามีหลากหลายสถานที่นะไม่ใช่แค่สวนลุมที่เดียวนะ
มีการนัดกันไปพบปะกันแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กัน
อย่างเช่นสวนพุทธมนตรสายสองสวนรถไฟสวนจตุจักรเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้เจอกับ กลุ่มชายรักชายสองคนนะครับ
ซึ่งเขาก็ยอมเปิดใจ ยอมเปิดใจว่าทำไมพวกเขาถึงเลือก
ที่จะไปนัดมีเพศสัมพันธ์นอกสถานที่
ทั้งที่ถ้าจะไปเจอกันตามโรงแรมไปเจอกันตามบ้านตามห้องพัก
มันน่าจะปลอดภัยมันน่าจะสะดวกกว่า เดี๋ยวท่านลองฟังดูนะครับ
ประสบการณ์ครั้งแรกที่ ไปนะครับก็ ตอนนั้นประมาณปีสี่หกครับ
อายุก็ ราวๆสิบ
แปดสิบเก้า ได้ครับผมเพื่อนพาไป บางคนก็ตั้งใจ
มา จากหอจากบ้านตัว
เองเพื่อมาหาอย่างเงี้ยครับ Outdoor มันดี

เราไม่ต้องรู้จักกันอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องเสียเวลา หาตามสื่ออย่างเงี้ยครับ อย่างพวกเมื่อก่อนก็จะเป็นพวกเพิร์ดอย่างเงี้ยครับ อ่าเนี่ยเขา
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยตัวเขาเองก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะ

บอกว่าเรื่องแบบนี้มันมีมานานแล้วนานมากแล้ว
ประสบการณ์ครั้งแรกของตัวเขาเองนะ
มันก็เริ่มต้นตั้งแต่มีโปรแกรมสนทนาทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์
เมื่อก่อนเป็นอะไรเพิร์ชเนี่ยนะเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับ
กลุ่มชายรักชายเขาจะใช้โปรแกรมแชทรุ่นแรกอันนี้
ในการนัดเจอกันนะครับ
คือมีคำถามว่ามันนานขนาดไหนก็เทียบจากโปรแกรมสนทนากันแล้วกัน เดี๋ยวนี้เราใช้อะไร อืม
นานมากนะครับผมอะ คุณทันไหม
ถ้าอายุน่ะมันทัน แต่ว่า
เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมพวกนี้เราไม่ได้
สันทัดพวกนี้ไง ใช่ไงดิฉันทันอะไรนะไฮไฟฟ์ ใช่ไหมใช่ไหมเออ อันนี้ยังทันอยู่อันนี้ยังพอได้ใช้อยู่ คือเอาเป็น ไม่เคย
น้องหนูถ้าอายุสักสิบสี่ สิบห้าเนี่ยยังไม่เกิดก็ สิบห้าปีที่แล้วอะโปรแกรมสนทนาเนี้ย มันก็เป็นจุดเริ่มต้น เมื่อสิบห้าปีก่อน
ของการนัดพบปะเจอเจอกันนะครับ

ที่จะใช้เป็นช่องทางในการนัดเจอกัน
มันก็มีเยอะแยะหลากหลายมากโปรแกรมนะครับ
มันก็เปลี่ยนแปลงไปแต่
ก็ยังเลือกวิธีใช้นัดเจอกันแบบ
ก็เพราะว่าเขาไม่อยากเสียเวลา
เพราะพวกที่นัดเจอกันผ่านพวกแอปพลิเคชัน
ผ่านสังคมออนไลน์เนี่ยคุณเขียนมาสอน
บางทีก็เอารูปคนอื่นมาหลอก
คุยกันแต่ใช้รูปคนอื่น
บางคนที่หนักก็คือพอไปเจอแล้ว
รูปกับตัวจริงมันไม่เหมือนกันมันก็เสียเวลา
เสียความรู้สึกเอาอย่างนี้ดีกว่า
นัดกันเป็นกลุ่มว่าเราเจอกันตอนไหนวันไหน
กี่โมงที่ไหนยังไงแล้วก็ไปเจอตรงนั้นเลย
เจอกันถูกใจกันถูกสเปคกันคุยกันถูกคอ
ก็ว่ากันไปอันนี้เรื่องการนัดนะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามแล้วแล้วเรื่องความปลอดภัยอะ อืม
มันปลอดภัยไหมเขาบอกว่า
มันก็ไม่ต่างกันหรอกถ้าคุณนัดเจอเจอ
ผู้คนที่จะมาเจอกันแล้วก็
ไปมีเพศสัมพันธ์กันในห้องพักในโรงแรม
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ทั้งเรื่องความปลอดภัย
ทางเพศหรือว่าความปลอดภัยในทรัพย์สินร่างกาย

ไม่ดีเจอพวกมิจฉาชีพก็เยอะแยะก็ถูกจี้ถูกปล้นได้เหมือนกัน
คนก็ไม่ได้ใช้รูปตัวเองตั้งแต่แรกไงครับ คือหลอก
ตาอย่างเงี้ยครับ เอาแต่งรูปจน
เกินไปเนี่ยครับ แล้วก็เวลาเราไปเจอ
ตัวจริงแล้วไม่ได้อย่างที่ต้องการไงครับ สู้แล้ว

นหา ก็จะได้อย่างที่เราอยากได้มากกว่าอย่างเงี้ย
ครับ ถามว่ากลัวคนเห็นไหม ก็กลัวครับ กลัวคนรู้จัก ถ้าเกิดว่ามาเห็น
มันก็จะดูไม่ดีครับ แต่ว่า ก็พยายาม เดิน ในที่แบบมันไม่สว่างเกินไปอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสลัวสลัวแล้วก็มองหน้ากันไม่ค่อย
ชัดเท่าไหร่นอกจากต้อง ไปพากันไปดูหน้าใกล้ๆอย่างเงี้ยครับถึงจะเห็นว่าเป็นใครอย่าง

ชื่อคุณคมนามสมมุตินะคะอายุสามสิบสามปี
ปัจจุบันก็เป็นพนักงานอยู่สถานศึกษาแห่งหนึ่งค่ะ
เขาก็บอกว่าการอัลดอร์
หรือการมีเพศสัมพันธ์นอกสถานที่
ในพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยนะมีมานานมากแล้ว

ในชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาไปที่
เนี่ยสวนป่ารัชวิภาเนี่ยค่ะ
สวนรัชโยธินแถวซอยรัชดา สี่สิบแปด

สวนรัชดาเนี่ยสวนรัชโยธินตรงนี้ค่ะ
จะรู้กันในบรรดากลุ่มชายรักชายนะคะว่า
เขาใช้คำนี้นะว่าไปแล้วได้แน่
เขาบอกไปที่นี่ได้แน่แล้วเพื่อนก็บอกต่อบอกต่อกันไง
ในกลุ่มคนรักเพศเดียวกันว่าไปแล้วได้แน่ก็ไปกันใหญ่เลยเนี่ยค่ะ

แล้วไปทำไมอะทำไมถึงต้องเลือกไปในที่ที่มันเป็นที่สาธารณะ

แหล่งข่าวของเราคนนี้เขาบอกว่ามันได้ประสบการณ์ใหม่
ได้เพื่อนใหม่ได้คนหน้าใหม่นี่
แล้วก็บอกว่าถ้าพูดถึงสวนสาธารณะ
นะคะไม่ได้มีที่เดียวกลุ่มคนรักเพศเดียวกันเนี่ย
เขาก็จะไปกันหลายที่มีมานานมากแล้ว
เขาก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าสวนพระรามเก้าก็มี
สนามกีฬาหัวหมากก็มี สวนพุทธมณฑลสายสองก็ด้วยเนี่ยอืม
เล่าต่อว่าแม้จะผ่านมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
แต่ที่เหล่านี้ยังเป็นที่นิยมกันอยู่ในกลุ่มคนรักเพศเดียวกันนะคะ
ก็จริงแล้วส่วนตัวแหล่งข่าวของเราคนนี้
เขาบอกเขาเลิกไปมานานแล้วเพราะว่ากลุ่มชายรักชายมันมีมากขึ้นนะคะ
บางทีจะมีพวกมิจฉาชีพพวกโจรเขาแฝงตัวเข้ามา
ตัวเองก็เคยเจอประสบการณ์เลวร้ายเหมือนกันนะคะ
เคยโดนแบบอยู่ดีกลุ่มวัยรุ่นโยนท่อนเหล็กใส่
กำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่อะ อยู่ดีมีใครก็ไม่รู้โยนท่อนเหล็กใส่เลยเนี่ยค่ะอืม
เขาบอกเขาก็ไม่กล้ากลับไปที่ตรงนั้นอีกแล้ว
ก็กลัวเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองนะคะ
ก็ไปเจอคนใหม่ๆไป ไป
ชวนคุยกันก่อน อ่าพอคุยกันแล้วถูกใจแล้วก็คือ อ่า ก็จะหาที่รับตาคนนะครับแถวนั้นจะ ตกลง
กันที่ไหนต่อแต่เดี๋ยวนี้มันมีมิจฉาชีพ มีมีเด็กแว้นมีโจรเคยอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นนะครับเอาท่อนท่อนเหล็กนะครับโยน
คือเหมือนคือเหมือนจะปาดหรือว่าโยนโยนใส่คนที่ไปเดิน
ผมเห็นว่ามันมันไม่ปลอดภัยแล้วอะครับ
สำหรับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินที่ ที่หลังจาก
ที่เจอวันนั้นก็คือ ก็ลดลดลดลงลดจำนวนลงจน

อีกอย่างบางบางบางคนบางกลุ่มเนี่ย
ไปไปเพื่อมีอะไรกัน คือจะไม่ใช้ถุงยาง
อันนี้คือน่ากลัวมากก็คือเสี่ยงต่อโรคมากๆเลยค่ะ
คนถ่ายคลิปแล้วเอาไปลง โซเชียล
แล้วก็หันหน้าเรากลัวกลัวว่าจะเจอ
กลัวจะแบบทำให้คนรู้จักหรือว่าเจอ อ่า

กลัว ตำรวจ กลัวโดนจับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอเป็นข่าวเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ
ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะนะคะ
บ้างก็ตำหนิกลุ่มคนที่ชอบมีเพศสัมพันธ์ในที่สาธารณะ
ก็บอกว่าแล้วไปยุ่งอะไรกับเขา
มันเป็นสิทธิ์ของเขาร่างกายของเขาอวัยวะเพศของเขา

พอเขาเสร็จกิจเขาก็แยกย้ายไม่ได้ไปทำอะไรหรือทำร้ายใครสักหน่อย
เรื่องนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ไปตำหนิต่อว่าเรื่องของรสนิยมทางเพศนะคะ
แต่มันเป็นกรณีเรื่องของพฤติกรรมในที่สาธารณะ ในแพทย์สุริยเดลทรีปาตีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นค่ะ ใช่
พูดในมุมนี้เหมือนกันนะคะว่าคือมันไม่ได้เป็นเรื่องของรสนิยมทางเพศเรื่องของชายรักชายเรื่องของอะไรแบบนี้เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เราเคารพ
แล้วก็ยอมรับสังคมก็ยอมรับในระดับหนึ่ง
ปัจจุบันนี้ยอมรับมากกว่าอดีตซะด้วยซ้ำ
ไปทำอนาจารย์ในที่สาธารณะเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ไม่อยากให้มองว่าพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเฉพาะในกลุ่มชายรักชายเท่านั้น
เพราะจริงแล้วมันเกิดขึ้นได้กับกลุ่มคนทุกวัย

แต่ประเด็นสำคัญก็คือควรจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะคะ
การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือปลูกฝังเรื่องของจิตสำนึก
จิตสำนึกผิดชอบชั่วดีอะค่ะให้แยกแยะว่าอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม สิ่งที่จะต้องกลับมาดูก็คือว่า
รสนิยมทางเพศเนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แต่สิทธิส่วนบุคคลนั้นจะไม่ต้องไม่ไปลุกล้ำสิทธิของคนอื่นและเคารพต่อกฎหมาย
ไม่สามารถที่จะทำอะไรใดที่ผิดกฎหมายหรือผิดจารีตประเพณี
หรือผิดวัฒนธรรมของบ้านเมืองได้ เว้นเสียแต่ว่าเขาไปอยู่ที่ชาวเผ่า
และชาวเผ่านั้นก็เป็นรสนิยมทั้งเป็นต้องใช้คำว่าเป็นจารีตประเพณีของทั้งเผ่าเลยทั้งเผ่าเลยทุกคนอยู่กันโดยในลักษณะเหมือนอยู่ในป่าในลักษณะอย่างนั้นเนี่ย
อันนั้นก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมของสังคมบ้านเมืองนั้น
แต่บ้านเมืองในลักษณะที่เราอยู่กันเนี่ยต้องเคารพในการอยู่ร่วมกัน
หัวใจสำคัญของอันนี้เลยเนี่ยหมอขออนุญาตใช้คำว่ามันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์
เพราะผมเชื่อแน่ว่าถ้าคนที่มีจิตสำนึกที่ดี มีคนที่มีทั้งทักษะรู้คิดและจิตสำนึกต่างๆเหล่านี้เขาจะรู้แล้วเขาเบรกตัวเองได้ว่าตรงไหนที่มันใช่และตรงไหนที่มันไม่ใช่
ก็อย่างที่คุณหมอบอกนะคือมันไม่ใช่แค่ เรื่องแค่ว่าจะชายรักชายหญิงกับหญิงหรือว่าหญิงกับชายอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณไปมีเพศสัมพันธ์ไปทำแบบนี้ในที่สาธารณะไม่ได้ ค่ะ อื
คือเรื่องแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าไม่ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์อะไรกันหรอก
อย่างมากก็กอดจูบรูปคลำอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยโอ้โหบางจุดมันเจอถุงยางอนามัยใช้แล้ว

เอาเป็นว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ที่สาราว่าการกรทมสองเขตดินแดง
ทางกรุงเทพมหานครได้เรียกประชุม
แล้วก็มอบนโยบายให้กับเจ้าหน้าที่กรทมทุกเขตเลยนะครับ
ในการเพิ่มมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัย
สวนสาธารณะของกรทมให้มากยิ่งขึ้น
โดยนางวรยาวัฒนรัฐ
ผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมของกรทมบอกว่า
หลังจากเกิดปัญหาก็ได้วางมาตรการต่าง
เพื่อแก้ไขและปรับปรุงเพื่อความปลอดภัย
กับผู้มาใช้บริการสวนสาธารณะให้มากขึ้น
ในจุดที่อับแสงจุดเสี่ยงจุดมืด
เพื่อป้องกันการทำอนาจารย์
และป้องกันการก่อเหตุไม่เหมาะสมในสวนสาธารณะ
จะควบคุมดูแลห้องน้ำทั้งชายและหญิงให้มากขึ้น

หรือว่ารอปภนี่บอกห้องน้ำเนี่ยโอ้โหตัวดีเลย

จะเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบของรปภ.
เพิ่มรอบในการตรวจสอบให้เข้มงวดขึ้น
แล้วก็ถ้าเจอปัญหาก็ให้รายงานอย่างทันท่วงที
จะไปติดตั้งกล่องเขียวในพื้นที่จุดเสี่ยงพิเศษ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการมาตรวจสอบบริเวณดังกล่าวอย่างเข้มงวด จากปัญหาเนี่ยเราก็ได้มีการคุยกันแล้วว่า
จะเพิ่มความถี่ในการที่จะดูแลพื้นที่ส่วน
ในการที่จะดูแลขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะต้องมีการติดกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มเติมโดยจะให้หัวหน้าส่วนไปสำรวจนะคะ

คนที่ทำก็จะมีความเกรงกลัวมากขึ้น

มีความปลอดภัยในการที่จะหา หา ผู้ที่จะกระทำได้ง่ายขึ้นนะคะ
ภูมิในการสำนักสิ่งแวดล้อมของกรทมยังบอกว่า
สวนสาธารณะในแต่ละแห่งของกรุงเทพมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับ
ก็คงเป็นไปได้ยากถ้าจะให้มีรปภนั่งเฝ้าทุกจุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้ว
ก็ขอฝากไปถึงทุกคนที่ไปใช้บริการนะครับว่า
คือการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมันไม่ได้ผิดอะไร
แต่การจะมีเพศสัมพันธ์กันมันต้องอยู่ในสถานที่เหมาะสมนะฮะ
ไม่ใช่ในสวนสาธารณะเพราะว่ามันคือพื้นที่ของบุคคลโดยทั่วไป
ของทุกคนที่จะไปใช้ ในการออกกำลังกายในการพักผ่อนอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่พักผ่อนนี่คือพักผ่อนแบบพักผ่อนหย่อนใจนะ มันไม่ใช่พักผ่อนแบบนั้น
คืออย่าว่าแต่บ้านเราเลยไปทำบ้านอื่นเมืองอื่นเขาก็ไม่ยอมใช่ไหม มันเป็นการอนาจารย์เป็นพื้นที่สาธารณะเอาเด็กอะไรเขาไปวิ่งเล่นไปออกกำลังกาย